หมู่บ้านนี้ข่าวแบบนี้ก็มีด้วยค่ะ
เป็นหมู่บ้านที่ไม่ยอมขายแผ่นดินให้กับใครเลยคุณผู้ชม
เขาสืบทอดกันมาตามความเชื่อของคนเท่าคนแก่บอกว่า
จะต้องเก็บที่ดินนี้เอาไว้ให้ลูกให้หลานไปดูกัน

นี่เป็นหมู่บ้านตึงงามนะคะ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวปากาเกยอค่ะ
อยู่ที่ตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่

คุณผู้ชมดูบรรยากาศธรรมชาตินี่คือ
อุดมสมบูรณ์คงความเป็นธรรมชาติอย่างมาก
นี่เป็นลำทานแม่น้ำกลางหมู่บ้านแล้วก็ยังมีฝ่ายชะลอน้ำ
ซึ่งใช้ในการบริหารจัดการน้ำทำให้หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ
มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ

คนในหมู่บ้านนี้นะจะไม่ยอมขายที่ดินให้เลย

เพื่อการพัฒนาอนุรักษ์ให้พื้นแผ่นดินนี้

แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วยเขาบอกเลยเดี๋ยวจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไป
แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วไปกันเยอะด้วย
ไปอยู่กันแบบโฮมสเตย์ไปเที่ยวธรรมชาติที่นั่น